ไปเที่ยวเหนือที่ลำปางกันบ้างจ้าจะพาไปสักการะพระพุทธปฏิมาที่ว่ากันว่าองค์ที่ใหญ่ที่ยาวที่สุดเลยนะคะ
เป็นที่ไหนไปตามดูกันค่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงนะ เนี่ยเป็นพระนอนนะคะ ครับ
ว่ากันว่าชาวบ้านจะไปกราบไหว้ที่หัวใจองค์พระ
ไปให้ถึงที่ถึงจุดเลย
แล้วภาพนี้ทำให้เราเห็นความยิ่งใหญ่จริงเทียบกับคนตัวเล็กเลยเป็นมดไปเลยอะค่ะ
นี่คือองค์พระพุทธปฏิมาสายญาติปางปรินิมพานนะคะ
อยู่ที่วัดสุทธิจิตารามหรือวัดวังค่องตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง ครับ
สาธุชนไปกราบไหว้ขอพรท่านนะคะซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้มีความยาวถึง สี่สิบเก้าจุดแปดเก้า เมตร
นับเป็นองค์พระปรางปรินิพานที่มีความยาวที่สุดในล้านนานะคะ
แล้วภายในองค์พระเนี่ยบริเวณหัวใจนะยังบรรจุองค์พระธาตุดินซึ่งว่ากันว่ามีแห่งเดียวในโลกด้วย
และที่สำคัญนักท่องเที่ยวยังสามารถที่จะลอดใต้ฐานพระเข้าไปกราบไหว้เพื่อขอสักการะบูชาขอโชคขอลาภได้อีก
เนี่ยภายในมีองค์พระธาตุดินที่อยู่บรรจุภายในนะ
ชาวบ้านถ้าใครนะได้ไปลอดใต้ฐานพระแล้วก็เชื่อว่าบารมีขององค์ท่านนั้นจะช่วยสามารถสะเดาะเคราะห์
ยกย่องเชิดชูพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระกรุณาธิคุณขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ครับ
และถวายเป็นพระราชกุศล
แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แล้วก็ให้พุทธศาสนิกชนมีโอกาสกราบไหว้พระพุทธปฏิมาสายญาติปางนี้
ว่ากันว่ามีต้นแบบมาจากอินเดียเลยนะคะ
เราขอแนะนำที่นี่อย่างเป็นทางการ
แล้วเชื่อว่าครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมีข่าวคราวมีบรรยากาศมาให้ดูกันอีกนะคะ
และตอนนี้ต้องอดใจรอสักเล็กน้อย
เพราะตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จแล้วนะคะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดลำปาง
ประกาศไว้ก่อนบอกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพอเสร็จสิ้นสมบูรณ์เมื่อไหร่

ไปลำปางนะนั่งรถม้า
แล้วไปสักการะพระนอนที่ยาว
ที่สุดในล้านนา

ยาวนั่นตามภาพที่เห็นยาวจริง